กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมเชื่อหัวไอ้เรืองค่ะ
ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะเชื่อดิฉันเถอะค่ะ
เพราะอะไรมีผู้ชายคนหนึ่งฉายาว่ากุ๊กเขาพนม
ไปก่อเหตุฆ่าคนตายแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ปีห้าแปดนับซีผ่านมากี่ปีแล้ว
สุดท้ายไม่รอดนะคะตำรวจกองปราบตามไปรวบตัวคาผ้าเหลืองแบบนี้
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีเลยค่ะไปบวชเป็นพระ
ถามว่าจะรอดไหมไม่รอดนะคะตำรวจกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบรามเข้าจับกลุ่มกุ๊กเขาพนม
หรือนายสุรสีพลพันเซ่ง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จับกลุ่มในข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธมีด
ไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยย้อนกลับไปเล่ารายละเอียดให้ฟังแบบนี้นะคะ
มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสมาชิกคนหนึ่งในแก๊งรถซิ่งของกุ๊กเขาพนมเนี่ย
ไปมีเรื่องทะเลาวิวาสกับเด็กนักเรียนรายหนึ่ง
ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่สาเหตุมาจากแย่งสาวกัน
ชอบสาวคนเดียวกันแย่งสาวจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้า
นี่ค่ะเวลาสักประมาณบ่ายสามนายกุ๊กซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ย
เคลียร์ใจเลยโดยนัดให้ผู้ชายคนนั้นอะ
คู่กรณีมาพบกันที่หน้าโรงเรียน จู่ๆพอมาถึงเวลานัดหมายค่ะ
กุ๊กยกพวกมาหน้าโรงเรียนเลยมาพบคู่กรณียืนอยู่
พอขับมาปุ๊บจอดรถแล้วกลูเข้าไปทำร้ายแบบนี้นะคะ
ใช้อาวุธมีดที่เตรียมมาแทงไปที่คู่กรณีหลายต่อหลายครั้ง
จนเขาเนี่ยล้มลงจากนั้นทั้งหมดก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแบบนี้
คนที่เห็นเหตุการณ์พยายามนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ผู้ปกครองของคนบาดเจ็บเนี่ยก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สพเขาพนมให้ดำเนินคดีกับนายสุรสีหรือกุ๊กเขาพนม
พร้อมกับพวกกระทั่งตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะ
ไปติดตามสืบสวนสอบสวนมาจนกระทั่งขยายผลนะคะ
สามารถจับกลุ่มได้ตอนที่มาบวชเป็นพระที่แห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
นี่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะคะ
หนีได้แค่ไม่กี่ปีห้าปีโดนจับ